ดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้อุบัติเหตุคุณผู้ชมคะรถเก๋งชนกับรถรับส่งพนักงานแล้วตกลงไปในไร่มันสำปะหลังค่ะมีพนักงานได้รับบาดเจ็บส่วนคนในรถเก๋งเสียชีวิตค่ะ
เดี๋ยวดูนะครับ ขึ้นชื่อว่ารถส่งพนักงานก็รถ

บาดเจ็บเจ็ดคนนะคะก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนรถเก๋งค่ะคุณผู้ชมสภาพพังยับทั้งคัน
แล้วมีผู้เสียชีวิตสองคนนะคะต้องใช้เครื่องตัดทางนำร่างออกมา
ทั้งสองรายเนี่ยเป็นคุณครูที่โรงเรียนท่าทองดำนะคะ
ชื่อว่านายเทิดไทยแก้วศรีอายุห้าสิบสองปี
และนายศรัทธาม่วงดีอายุ ยี่สิบหก ปี
ทราบว่าเป็นข้าราชการครูเพิ่งบรรจุได้หนึ่งปีค่ะ
ลูกชายของคุณเทิดไทยคือซึ่งเป็นผู้เสียชีวิต
มาที่เกิดเหตุพบร่างของพ่อก็โอ้เศร้าโศกเสียใจร้องไห้
บอกพ่อขับรถออกมาจะมาเติมแก๊ส
แล้วกำลังจะกลับเข้าไปสอนต่อก็มาเกิดเหตุนี้ซะก่อนค่ะ
ขณะที่คนขับรถบัสค่ะนายพิชิตบอกว่า
กำลังนำพนักงานไปส่งที่โรงงานนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่
พอมาถึงตรงนี้รถเก๋งหลุดโค้งมา
ก็เลยปล่อยคันเร่งแต่รถเก่งคันนี้
ขับพุ่งตรงมาหารถของเขาก็เลยชนกันค่ะประสานงากัน
นี่แหละค่ะ ตำรวจเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวจะเอากล้องหน้ารถของรถบัส
ไปตรวจสอบแล้วสอบปากคำคนขับรถและพนักงานด้วย
เพื่อสรุปหาสาเหตุของอุบัติเหตุอีกครั้งหนึ่งค่ะ